ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับบอกไว้ก่อนว่าเป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ฝ่ายชายเนี่ยสามีบอกว่าบ้านแทบจะแตกเพราะว่าเมียอยู่ก็เหม็นขี้หน้าผมซะอย่างนั้น
ไม่ยอมทำการบ้านกับผมเลยฮะหลังเบื่อหน้า
ผัวบอกว่าเมียเนี่ยเป็นชู้กับผี เมียเป็นชู้กับผี ผัวเมีย ฮะ อันนี้ไม่ใช่หนังใช่ไหม
ไม่ได้เป็นหนังครับผัวเมียอยู่กินกันมาเกือบยี่สิบปีมีลูกด้วยกันด้วยนะ
แต่หลังเนี่ยเมียเนี่ยบอกว่าฝันเห็นผู้ชายหน้าตาดีแล้วมีอะไรกันในฝัน
จนเธอติดใจแล้วก็เบื่อผัวไปเลย ล่าสุดต้องไปหาหมอปลาขอให้หมอปลาช่วยครับ
เอากำแน่นๆอะ เฮ้ยเป็นไง
ผู้หญิงคนนี้นะครับสมมุติว่าชื่อเอนะฮะเธอส่งเสียงกรีดร้องออกมาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เสียงรากยาวเลยฮะลั่นบ้านหมอปลาเลยอะ โอ้แต่ตอนหมอปลาทุบหลังก็เสียงดังลั่นเหมือนกันนะ
ก็เขาบอกว่ามาให้หมอปลาช่วยรักษาหน่อยไม่รู้เป็นวิธีการรักษาของหมอปลาด้วย
ตำรับตำราอย่างไรนะฮะแต่หมอปลาบอกว่าต้องไล่วิญญาณออกจากร่างเธอก่อน เธอตัดสินใจมาหาหมอปลาเองนะครับ
ตีรถมาจากชุมพรมาบ้านหมอปลาที่เพชรบุรีนะฮะมาขอความช่วยเหลือได้ฉายามือปราบสัมภเวสี
เธอเลยบอกว่าช่วยจัดการวิญญาณสิ่งที่อยู่ในร่างของฉันหน่อยได้ไหม ฉันรู้สึกเคลิบเคลิ้มกับเขาทุกทีเลยอะ
ฉันเกือบจะต้องบ้านแตกกับสามี เพราะเป็นชู้กับผี เพื่อความชัดเจนครับว่าเธอมีวิญญาณสิงอยู่หรือเปล่า
หมอปลา ทำพิธีอีกครั้งเช้าที่ผ่านมาล่าสุดฮะ พอทำพิธีปั๊บรอบนี้เธอจะมีอาการยังไงลองดูครับ
เหมือนโกรธด้วยเหมือนเจ็บด้วยเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสำหรับวิธีการตรงนี้ที่เห็น
สิ่งที่ทำให้เธอต้องเดินทางมาหาหมอปลา เนื่องจากว่าช่วงกลางคืน
เธอจะเคลิ้มฝัน เธอเล่าว่ามีผีมาเข้าฝัน
แล้วมีอะไรกับเธอในฝัน

จนทำให้เธอรู้สึกติดใจในรถรักรถนั้น

นานไปครับสามีเธอก็เลยคิดว่า
หลังเมียฉันเปลี่ยนไปนะเนี่ย

ครอบครัวเกือบจะแตกเกือบเกือบจะพังนะฮะ

ถ้าหากว่าเมียอ้างว่าเป็นชู้กับผี

บอกกับ วิญญาณเหรอสิ่งที่อยู่ในร่างของผู้หญิงคนนี้ที่เธอเชื่อว่ามันทำให้เธอเปลี่ยนไปอะบอกให้โอกาสถึงแค่พรุ่งนี้เท่านั้นนะ

อยู่ในอาการแบบนี้
ให้โอกาสถึงแค่พรุ่งนี้นะ

เขาตอบมาแบบนี้ฮะ
พาไปที่เมนเผาศพพรุ่งนี้ จะได้กลับพบกับภูมิ เข้าใจไหม ไม่ไป ไม่ไป เฮ้ยกูไม่ไป มึงพอแล้ว
เป็นผีแต่เขาเป็นคน หมดเวลาแล้ว นี่ฮะคลางเสียงแบบ

หมอปลาบอกต้องไปหมดเวลาแล้วกลับพบ

คุณอัพจิรายุทธ์นักข่าวไทยรัฐทีวีลงลงพื้นที่

เธออยู่กินกับสามีมานาน

ประมาณปีหกหนึ่ง วันนั้นระหว่างกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่นจู่ๆเหมือน
ฝันนะมิ้นคุณผู้ชมเธอบอกเธอฝัน แล้วเห็นผู้ชายรูปร่าง
หน้าตาดีเลยเข้ามาหา แล้วก็มีอะไรกับเธอ จนเธอรู้สึกว่า
เฮ้ยฉันมีความสุขจังเลยอะมันถึง ถึงเครื่องมาก หลังจากนั้น
ก็ฝันแบบนี้อยู่บ่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ตัวเองมีความ
สุข เดือนหนึ่งจะเกิดขึ้นประมาณ สองถึงสาม ครั้งและทุกครั้งเธอบอกมัน
เหมือนจริงมาก แต่มันเป็นฝันนะที่แบบอยู่ในพวังแบบกึ่งหลับ
กึ่งตื่นและที่ผ่านมาไม่กล้าปริปากบอกเรื่องนี้กับใครเลย ก็ ค่ะ
คิดว่าเออมันก็คงเป็นฝันนะคงไม่มีอะไรมากหรอก แต่เฮ้ยกลาย
เป็นว่าเกิดผลกระทบกับครอบครัวฮะเพราะหลังเริ่มพอสามี
สะกิดปั๊บเธอเธอไม่ต้องมายุ่งเบื่อสามีไม่อยากมีอะไรกับสามี
แล้วเพราะว่ารู้สึกว่าฉันมีความสุขกับสิ่งที่ฉันเจอในฝัน
แล้วอะ มันสนุกกว่ามันสุขกว่ามัน happy กว่ามันถึงกว่า เลยทำ
เบื่อสามีไปโดยปริยาย นี่คือสิ่งที่เธอเล่านะฮะ จากตอนแรก
แค่พวังในความฝันรูปร่างผู้ชายและรสรักที่สัมผัสมัน
กลายเป็นว่าเริ่มลามมาถึงปัญหาครอบครัวแล้ว มินและ
คุณผู้ชมเชื่อไหมตัดสินใจแยกห้องนอนกับสามีนานกว่าปี
ครึ่งอะ เธอกับฉันไม่ต้องมาอยู่ด้วยกันแล้วอยู่ทีไร โอ้โห
ก็มาสะกิดอยู่นั่นแหละฉันไม่อยากมีอะไรกับเธอแยกห้องกัน
ไปเลยปีกว่าครับจนสามีคิดว่าโอ้โหสงสัยเมียมีชู้แล้ว
มั้งหรือเมียมีกิ๊กหรือเปล่าล่ะเบื่อฉันเนี่ย ครอบครัวเกือบ
แตกเกือบพัง พอเล่าเรื่องนี้ให้คนในครอบครัวฟังตอนแรกไม่
มีใครเชื่อทุกคนบอกเหมือนกันเพอร์เจอร์ นี่คือบอกใส่หน้า
เธอที่เล่าเรื่องนี้นะฮะเธอไม่ได้เล่าเรื่องการเมืองให้
ใครฟังนะเล่าเรื่องความฝันนะบอก เพอเจอร์ ตอนแรกเนี่ยก็ไม่ ค่ะ
รู้จะทำยังไงอ้าวติดตามหมอปลามานานหลายปีตัดสินใจเดินทาง
จากชุมพรมาเพชรบุรีให้หมอปลาช่วยดีกว่าอยากให้ครอบครัว
กลับมามีความสุขเหมือนเดิมครับ
มาในรูปแบบผู้ชาย
เป็นคนหล่อบ้างมาในรูปสามีบ้าง หรือไม่อยู่ๆก็สำเร็จ

ทุกครั้งที่เขาเข้ามานี่พี่เคยแบบคุยกับเขาไหมว่าคุณเป็นใครอะไรยังไง
ไม่ค่ะไม่ค่ะมาก็จะ ร่วมหมดเลยมาเล้าโลมมาอะไรกันเลย
ก็คือ ทุกครั้งเนี่ยก็คือจะเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วจะเป็นคนเดิม

และอะไรทำให้เราที่ว่าต้องตัดสินใจว่ามันมันมันต้องมาครับ
ครอบครัวค่ะ ลูกลูกสี่ขวบ
ทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยมากก็บางทีก็เขาพูดไม่เข้าหูบ้าง
อะไรบ้างเราก็คิดน้อยใจคิดจะฆ่าตัวตายด้วยค่ะ

กลายเป็นว่าเป็นคนขี้น้อยใจคิดมากคิดเล็กคิดน้อย
คือยังดีนะที่เธอรู้ตัวว่ามีอาการไม่ปกติเกิดขึ้น
จะเป็นเรื่องความเชื่อหรือเรื่องอะไรก็ตาม
แต่เอาล่ะพยายามหาทางแก้หาทางออก
โดยการจัดการกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น

แต่ว่านอกจากวิธีการที่เธอมาหาหมอปลาแล้ว
อาจจะลองไปหาคุณหมอแพทย์แผนปัจจุบันเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ ลองปรึกษาดูว่าเอ๊ะอาการผวังความฝันนี้มันเกิดจากอะไร
อาจจะต้องปรับพฤติกรรมการกินนอนพักผ่อนไหม

ถ้าหากว่าคิดว่ามันจะกระทบลามถึงปัญหาครอบครัว
กับสามีอาจจะต้องจูงมือกันไปคุยปรึกษากับคุณหมอ

แต่ในระหว่างนี้ครับหมอปลาบอกว่าเรื่องแบบนี้
ก็เคยเจอมาก่อนเคยผ่านมาก่อน
บางครั้งเนี่ยมีทั้งแบบวิญญาณผู้หญิงวิญญาณผู้ชาย

แล้วส่วนใหญ่ต้นเหตุจะเกิดจากบรรพบุรุษ

พอตายไปแล้วไม่มีใครรับผีพวกนั้นมาดูแลต่อ
ก็จะกลายเป็นว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดแบบนี้ฮะ
ผมเจอกับตัวเรื่องที่ว่าผีมามีอะไรกับเราด้วย
ผมเจอทั้งผีผู้หญิงผีผู้ชายผีกับเธอ

ก็คือในตัวของผู้หญิงเหล่านี้หรือผู้ชายเหล่านี้

ผีกับผีมันเห็นนะมันร่างเรา
ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นและเราก็จะชอบ

แต่เมื่อเรามีจิตสำนึกปั๊บมันไม่ใช่

หายทุกเคสฮะอย่างที่กำแพงเพชรก็
หลังจากทำตอนนี้ก็ใช้ชีวิตกับครอบครัวปกติแล้ว อย่างที่บอกนะครับว่านอกจากให้หมอปลาช่วยดูแล้วอาจจะลองปรึกษาแพทย์แผนปัจจุบันเพิ่มเติมด้วยนะครับจะได้